ตอนแรกถกเถียงเกี่ยวกับเรื่องของการทำหน้าที่ของตำรวจกับทหาร
ที่ไปบุกจับคุณพ่อคนหนึ่งที่โรงเรียนอยู่ที่เมืองพัทยาชนบุรีเนี่ยนะคะ

โดยเกิดจากคุณแม่อดีตคุณแม่อดีตภรรยาไปแจ้งความ
บอกว่าสามีอดีตสามีตัวเองเป็นพ่อค้ายาเสพติด
แล้วไปรวบตัวกลางโรงเรียน
ลูกก็ร้องเรียกและตอนนั้นคุณลูกก็อยู่กับคุณพ่อด้วย
อันนี้เป็นคลิปแรกภาพเมื่อวานที่ปรากฏลงในสื่อสังคมออนไลน์
แล้วเราก็เห็นภาพนี้ภาพหนึ่งภาพอธิบายได้ล้านความหมาย
ตอนนี้ชุดข้อมูลสองฝั่งไม่ตรงกันนะ
คุณพ่อก็ให้การอย่างหนึ่งคุณแม่ก็ให้การอย่างหนึ่ง

ใช่ค่ะแต่ว่าข้อมูลต่างก็ค่อยทยอยออกมาเรื่อยนะคะ
ส่วนคนที่ทำงานอยู่ในโรงเรียน
ก็คือผอโรงเรียนออกมาเปิดเผยข้อมูลเหมือนกัน

เคยไปพูดคุยสอบถามว่าทำไมมาหาลูกบ่อยจัง

คือพอก็เคยเจอนายทารา
ก็คือเสื้อดำคนนี้แล้วก็เลยไปถามไปคุยใช่ไหมใช่ค่ะ
เคยพูดคุยแล้วด้วยนะคะแล้วก็เล่าถึงเหตุการณ์
รวมทั้งสิ่งที่เคยพูดคุยกับนายทาราก็คือคนที่ถูกตำรวจกับทหารจับกลุ่มเนี่ยนะคะ
นายประเสริฐพิมลสกุลผู้อำนวยการโรงเรียนเมืองพัทยาหก
พูดคุยกับทีมข่าวของเราถึงวินาทีการเกิดเหตุการณ์ที่พ่อของเด็กเนี่ย
ยื้อแย่งลูกกันในโรงเรียนเขาบอกว่าตอนนั้นประมาณสิบโมงกว่า
เป็นช่วงที่เด็กนักเรียนชั้นอนุบาลกำลังจะพักกลางวัน
พอเดินทางกลับมาจากไปประชุม
ระหว่างนั้นคุณครูโทรศัพท์มาบอกผอบอกว่ามีแม่ของเด็กนักเรียนและตำรวจ
แล้วก็ทหารมาจับตัวพ่อของเด็ก

พอค่ะชุลมุนกันมากเลยค่ะ
ฟังเสียงพอเล่าถึงเหตุการณ์ให้ฟังอีกครั้งนะคะ
ผมก็บอกครูว่างั้นให้รอผอแป๊บนึงนะ
ผอกำลังกลับแล้วเกือบถึงเรือนแล้ว
เดี๋ยวจะมาช่วยคุยด้วยว่ามีเรื่องอะไรกันนะ
แต่พอมาถึงก็ไม่เห็นใครแล้วก็นึกว่าไม่มีอะไร
จนกระทั่งมาเห็นคลิป ก็เลยเรียกครูที่ ที่อยู่ในนั้นมาถามว่าเป็นไงกัน
ครูก็บอกว่า ที่เขาเข้าไปแล้วเขาจะไป จับเด็กไว้
ทางทางญาติของของ เด็กอะนะแม่เด็กหรืออะไรเนี่ย
เขาก็เอาเนี่ย ร่างมาใส่คุย บอกว่าเนี่ยดูซะเนี่ย มีหมายสารมา
เพราะว่าครูจะไม่ให้เอาเด็กไป เด็กเขาจะอยู่อนุบาลสามคนแล้วก็ปสองคน
เขาเอาเด็กไปเลยนะนี่ครูก็ต้องมาอ่านกันอยู่ว่ามันเป็นยังไง
เราก็มาอ่านกันตอนเย็นผมก็มาอ่านกันว่าเออมันเกิดอะไรขึ้น
ตอนนั้นประมาณสิบโมงกว่าเองยังไม่พักเลยครับ นะยังไม่ได้พักเรียน
ก็พ่อเขา พ่อของเด็กอะก็ขี่มอไซค์มาก่อนเลยที่สอบถามครูนะ
มาถึงก็เหมือนรู้ว่าหรือว่าเขาคุยกันมาก่อนหรือเขารู้ข้อมูลว่าจะมาจะมาเอาลูกแน่นอน
เขาก็เลยรีบไปตามเด็กมาทั้งสองคนเลยว่าที่ในคลิปที่จูงมือมา
เข้าใจว่ารักลูกกันทั้งนั้นแหละเนี่ยสองถ้าดูเคสนี่ก็คือรักกันทั้งคู่ นะ
ถ้าไม่รักเขาไม่แย่งกันหรอกเนี่ยเขารักกันนี่ว่า เราก็ต้อง เป็นมาตรฐานกลางของศาล

พอบอกเพิ่มเติมนะคะบอกว่าเคยเห็นคุณพ่อคนนี้เนี่ย
มาเฝ้าลูกสาวทั้งสองคนที่โรงเรียนเป็นประจำมีโอกาสพูดคุยกันเหมือนกัน
ถามว่ามาทำอะไรเห็นมาบ่อยพักกลางวันก็มา
คุณพ่อคนนี้ตอบว่ามาเฝ้าลูกสาวกลัวอดีตพันรยาจะมาเอาลูกไป
และแถมฝากฝังกับพอด้วยนะบอกฝากดูลูกสาวด้วยนะครับ
อย่าให้ใครมาเอาลูกสาวไปนะครับทางผอเองก็ยอมรับ
ไม่เคยทราบถึงปัญหาของครอบครัวนี้มาก่อนนะคะ
เพราะว่าเด็กสองคนนี้เพิ่งย้ายเข้ามาเรียนโรงเรียนนี้
เมื่อช่วงเปิดเทอมที่ผ่านมาก็คือพฤษภาคม
มาเรียนไม่กี่เดือนก็เลยไม่ได้ทราบสาเหตุ

ทีนี้เรื่องของสิทธิ์การเลี้ยงดูเนี่ยนะคะ
มีการไปยื่นคำร้องขอความคุ้มครองบุตร
ล่าสุดทนายนะคะก็คือทนายวานิสกันดิต
ให้ข้อมูลว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการที่ศาลพิจารณาอยู่
คือตอนนี้ก็พยายามที่จะไกล่เกลี่ยกันเนี่ยนะคะ
เรื่องของสิทธิ์ในการดูแลลูก
ลูกสาวทั้งสองคนนะก็คือหกขวบกับแปดขวบ
ทีนี้ประเด็นที่มันเป็นปัญหาตามมา
ก็คืองานงอกสำหรับตำรวจแล้วก็ทหาร
มีการตั้งคำถามว่าเอ๊ะปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือเปล่า

เพราะว่าไปฉุดกระชากลากถูเขาแบบนั้นนะคะ
แล้วก็มีการจับหัวเขาโดนโต๊ะแล้วคิ้วซ้ายเขาแตก
นี่แหละมันมีคำถามตามมาในสังคมออนไลน
เชื่อว่าคุณผู้ชมเองก็ตั้งคำถามล่าสุด

ก็คือท้องที่ที่เกิดเหตุบอกว่าไม่ได้ทำเกินกว่าเหตุนะ
ยอมรับว่าไปจับคุณพ่อไม่ได้มีหมายจับตามไป
แต่ไม่มีหมายจับแต่ที่ต้องทำแบบนี้

ก็เพราะว่าเป็นการระงับเหตุ

เพราะว่ามีจังหวะหนึ่งคือไม่ใช่คลิปนี้นะ

ตอนนั้นพ่อตาของผู้ชายคนนี้
คือพ่อตาของนายทาราเนี่ยพยายามที่จะไปเอาหลานสาวออกมา
นายทาราก็ควงลูกก็คือพยายามอ๋อ

เดี๋ยวสักพักเด็กหนึ่งคนจะล้มลงไปกับพื้น

คือนายทาราบอกว่าก็คือการไม่ให้พ่อตามาเอาลูกสาวไป

คือพ่อตาเนี่ยก็บอกว่าคือไม่ได้จะทำแบบนั้น

ตำรวจเขาก็เลยบอกว่าก็เลยต้องมีการระงับเหตุ

นี่ค่ะเป็นคำตอบของตำรวจนะคะ